ข่าวนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เข้าไปในร้านสะดวกซื้อครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ถลกกางเกงลงแล้วช่วยตัวเองครับ
แต่พนักงานสาวคนนี้จิตต้องแข็งแค่ไหน
เธอถึงถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ครับคุณผู้ชมครับ

พี่พี่ออกไปข้างนอกค่ะ อันนี้เซเว่นเข้าไม่ได้
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ

ออกมาสิ

เดี๋ยวพี่ไปตามคนให้

ยังยังยังจะยืนโชว์อีก
ก๊อฟอันนี้จิตใครแข็งกว่ากันฮะ

ยืนอยู่โอ้
ตัวผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมสะทกสถานเท่าไหร่นะ

พนักงานสาวของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ใช้มือถือถ่ายคลิปผู้ชายคนนี้ที่ถอดกางเกงแล้วก็ช่วยตัวเองในร้านครับ
แม้ว่าพนักงานสาวที่ถ่ายคลิปพยายามจะบอกให้ออกไปออกไป

ชายคนนี้ก็หนีออกไปเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

ตีสองครึ่งของเมื่อวานนี้
พนักงานสาวคนที่ถ่ายคลิปเล่าแบบนี้บอกว่าชายคนนี้นะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านแล้วก็เดินเข้ามาในร้าน
คล้ายกับมาดูลาดเหลาครับคุณผู้ชมครับนี่มาถึงแล้ว
เข้ามาแล้วมาดูรัดเราว่ามีคนไหม
พอไม่มีคนก็บอกพนักงานบอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
แต่ เซเว่นน่ะ คือห้องน้ำเนี่ยเขาไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าอะครับ
แต่ผู้ชายคนนี้พุ่งเข้าไปหลังร้านเลยนะครับ
พุ่งเข้าไปหลังร้านเธอตามเข้าไปครับ
พอเธอตามเข้าไปไปเห็นผู้ชายคนนี้เนี่ยฮะทำแบบนี้
นั่งลงถอดกางเกงลงแล้วช่วยตัวเองอยู่เธอก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายครับ
ส่วนมืออีกข้างของเธอนะคุณผู้ชมใจเด็ดจริงถือมีดเอาไว้
พยายามไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปต้องเรียกพนักงานผู้ชายเนี่ย
ในร้านบอกว่ามาช่วยหน่อยผู้ชายคนนี้ถึง ถึง หนีไปครับคุณผู้ชมครับเข้ามาไม่ได้ นะคะ
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความนะครับที่สพบังพลีฮะตำรวจก็เอาภาพจาก กล้องเนี่ยมาดู
ก็บอกว่า ผู้หญิงคนนี้นะคนที่ถ่ายบอกยืนยันเลยว่าเป็นคนคนเดียวกัน
คือตำรวจมีหลักฐานอีกอันหนึ่งอยู่แล้วคือนายสลายุทธ์มโนรสอายุสามสิบปี
ชาวโคราช ผมเล่าแล้วจะตกใจ ตรวจสอบประวัติพบว่าตำรวจสภ.บางพลีเคยจับกุมในคดียาเสพติด
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
ไอ้ที่ตกใจยังไม่ใช่อันนี้ เมื่อคืนวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
สรายุทธคนนี้ เข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วช่วยตัวเองแบบนี้คืนเดียว สามถึงสี่ ร้านครับ
โอ้โห มัน ขอโทษนะสงสัยส่วนตัว มันมีอารมณ์ตรงไหนกับร้านสะดวกซื้อ
ถึงเลือกร้านสะดวกซื้อที่จะทำแบบนี้นะ ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ตามให้ได้นะครับอันนี้เป็นภัยต่อสังคมจริงนะฮะ น่ากลัว
เหมือนกันนะเนี่ย ออกข้างนอกนะคะ หน